ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะน่าจะเป็นหนึ่งในปัญหาคลาสสิกของสังคมไทย
ค่ะแต่ท่านต้องรอฟังทั้งสองฝั่งก่อนนะครับเอางี้คือตรงพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาเป็นบ้านที่อยู่ติดติดกันนะฮะลักษณะเป็นห้องแถวเป็นล็อกล็อกล็อกด้วย
ล็อกหนึ่งเขาเปิดเป็นร้านขายข้าวต้ม อีกล็อกหนึ่งเขาก็เป็นบ้านคนปกติ
อยู่ติดกันเลยนะทีนี้หลานสาวของเจ๊เจ้าของร้านข้าวต้มเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้
บอกว่าลุงข้างบ้านเนี่ยโอ้โห คือใครมาจอดรถซื้อของไม่ได้เลย
โดยเฉพาะคนที่ไม่ดับเครื่อง แกไปเอาเรื่องเขาหมดบอกว่าควันเนี่ย
ส่งไอเสียมันเข้าบ้านเสียงดงเสียงดังด้วย
แต่ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ก็คือกรณีล่าสุดถึงขั้นไปไล่ต่อยลูกค้าเลยนะฮะ
แต่ว่าคุณลุงเขาว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
บักไว้เอ้ย กูที่ตบปากมึงได้ยินตัวเอ้ย แล้วผมย่างหนีมาสั่งผมย่างหนีวะ กูยิงได้นี่จะมาตีกัน โอ้ยมึงที่เก่งพลัง ก็อยากไปวัดเกย์เลยกูบอกมึงทำเครื่องบ่ เอาน้ำเพียงมาแล้วผม เนี่ย เนี่ยสามหนึ่ง ตำรวจคือนั่นมาแท้
นี่ฮะทีแรกจะเข้ามาในร้านข้าวต้มด้วย ส่วนรถนี่เขาจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ

คุณลุงที่เห็นเนี่ยที่เข้าไปเอาเรื่องกับทางลูกค้าของร้านข้าวต้มเนี่ย
ชื่อลุงเซ้งนะครับเอาทางทางฝั่งร้านข้าวต้มก่อนก็แล้วกัน
ร้านข้าวต้มในคลิปเจ๊สาวอายุหกสิบเอ็ดนะครับ
เป็นเจ้าของร้านนะมีหลานสาวอายุสี่สิบสองที่เป็นคนถ่ายคลิป
หลานสาวคนถ่ายคลิปบอกว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือในเซ้งอายุประมาณหกสิบห้า
อยู่ติดกับร้านออกมาด่าลูกค้าที่จอดรถริมถนนมาซื้อข้าวต้ม
แล้วไม่ดับเครื่องนะก็เลยเกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้น
แต่มันไม่ใช่เหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียว
ก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งหลายหนโทรศัพท์ให้ตำรวจมาระงับเหตุ
แต่พอตำรวจมาถึงทุกอย่างมันก็สงบแล้วไงแล้วมันก็วนไปแบบนี้ทุกครั้ง

ปกติที่จะได้ถ่ายคือเขาออกมาละลานที่บ้านเราเนี่ยค่ะอืม ก็ปก
ปกติถ้าเขาร้องด่าที่บ้านเราก็จะเฉยเงียบไม่เป็นไรก็ปล่อยให้เขาว่าไป
แต่ถ้าแบบนี้คือเราต้องเตรียมตัวค่ะ
เพราะว่าเวลาเขามามันแรงมากเราก็กลัวเขา
เขาจะไม่ฟังที่คนอื่นเขาอธิบายให้ฟังเลยเขาจะด่าด่าด่าอย่างเดียวเลย
บางทีเขามาจะมาจอดอย่างเงี้ยเราก็บอกกวักมือบอกรถจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้เขาไม่เข้าใจไงเขาก็ขี่รถหนี
เขาคิดว่าอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ไม่ได้ขายใช่ไหมคะเออเขาก็
ทีนี้ถ้าคนเข้าใจเขาก็ดับเครื่องบางคนมีคนแก่มาอย่างนี้
เขายังไม่ได้ลงรถเลยเขาก็ยังไม่ได้จอดเขาก็ด่าก่อน
นี่ฮะอันนี้ในมุมร้านข้าวต้มนะอย่างลูกชายร้านข้าวต้มก็บอกว่า
โอ้โหลุงเซ้งก็บางทีถึงขั้นมาด่าแม่ที่เป็นเจ้าของร้าน
ด่าลูกค้าไม่พอเข้ามาด่าแม่ด้วยแล้วเหตุการณ์มันหลายครั้งหลายหน
พยายามให้ตำรวจมาช่วยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
แถมลุงเนี่ยยังไปร้องเรียนหน่วยงานต่างให้มาตรวจสอบที่ร้านอีก
ถ้าเกิดร้านผมถูกปิดจะทำยังไง มุมเจ้าของร้านข้าวต้ม
ถ้าท่านผู้ชมเป็นเป็นร้านข้าวต้ม บ้านข้างบ้านบอกไม่ได้เลย
จะมาจอดรถแล้วเปิดดับไม่ดับเครื่องส่งเสียงดังรบกวนท่อไอเสียเข้ามาอย่างนี้
แล้วจะไล่เขาไปจอดที่อื่นแล้วใครจะมาซื้อมันต้องเข้ามาในซอยไง
จะบอกพี่ไปจอดข้างหน้านู้นแล้วค่อยเดินเข้ามาเกิดลูกค้าไม่มาทำยังไง
มุมนี้มุมเจ้ามุมทางฝั่งร้านท่านคิดว่ายังไง ค่ะ แต่มุมลุงเซ้งลองฟังลุงเซ้งนะฮะ
ลุงเซ้งเนี่ยเดี๋ยวไปไปคุณคุณหมูก่อนคุณหมูนี่คุณหมูนะครับ
คุณหมูนี่เป็นลูกค้าในคลิปนะฮะที่เมื่อสักครู่ลุงเซ้งแกไปเอาเรื่องอะครับมีการต่อยกันด้วย
คุณหมูเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นหกกันยายนนะขับรถไปซื้ออาหารซื้อกับข้าวที่ร้านที่เกิดเหตุ
แล้วมีหลานอายุสามขวบไปด้วยทีแรกจอดอยู่หน้าร้านแต่ท้ายกระบะเนี่ยมันล้ำไปฝั่งบ้านลุงเซ้ง
เพราะว่าร้านเขาอยู่ติดกับบ้านลุงเซ้ง ลุงก็ออกมาว่าบอกให้ดับเครื่องด้วย
เขาก็เลยตัดสินใจเลื่อนรถไปจอดฝั่งตรงข้ามร้าน และไม่ได้ดับเครื่อง ถามว่าทำไมไม่ได้ดับเครื่อง
บอกว่ามีหลานอยู่ในรถก็เลยไม่ดับเครื่องสุดท้ายลุงออกมาแล้วก็นั่นแหละฮะ
คือคุณหมูบอกผมไม่อยากจะสู้นะผมเนี่ยจริงเป็นนักมวยนะแต่ไม่อยากเอาเรื่องนะ
แล้วก็ถือว่าก็จบกันไปไม่แจ้งความด้วย
มึงมากับกูอะหมัดใครจะหนักกว่ากัน ผมว่าเฮียเฮียอย่าเลยเฮียอย่าเลย
ผมเป็นนักมวยนะเฮียผมไม่ผมไม่นั่นหรอก
แกก็เดินไล่ผมไปจนถึงร้านผัดไทยนั่น คนแถวนั้นเขาเห็นหมด
ผมจะต่อยมาผมก็หลบผมก็เอี้ยงตัวตัวหลบ ทั้งฝนมันพร่ำๆนะ
แกแกแกโมโหร้านนะมั้งแกต่อยผมไม่ได้อะ ผู้สื่อข่าวของเราไปบ้านลุงเซ้งนะฮะ
เพราะบ้านก็อยู่ติดกับร้านข้าวต้มนั่นแหละ เดี๋ยวดูป้ายหน้าบ้านลุงเซ้งนะครับ
นี่ร้านข้าวต้มเห็นไหมอ่าแล้วอีกหลังนึงเนี่ยนี่
เห็นป้ายเหลืองเหลืองนี่คือลุงเซ้งติดไว้หน้าบ้านนะครับ รถที่จอดบริเวณนี้
กรุณาดับเครื่องยนต์นี่ฮะวันนี้ลุงเซ้งอยู่ที่บ้านนะครับ
เซ้งบอกว่าอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มานานแล้ว
นานก่อนที่ร้านอาหารร้านนี้จะมาเปิดอีกแล้วพอร้านนี้มาเปิด
ไม่มีการติดเครื่องดูดควันดูดกลิ่นกลิ่นอาหาร
นี่ก็สร้างความเดือดร้อนกับที่บ้านมาตลอด ก็พยายามอดทนมาตลอด
แล้วยังมีปัญหาอีกเวลาลูกค้ามาซื้อของมาซื้ออาหาร
จอดรถไม่ดับเครื่องค่ะลุงก็สูดทั้งกลิ่นอาหาร
ทั้งกลิ่นควันท่อไอเสียไหนจะเสียงรถอะไรพวกนี้อีก
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคือ
ลุงบอกว่าเวลาไปเตือนบางทีเนี่ยเขาก็ไม่ฟังกัน
บางคนเนี่ยไม่พอใจเนี่ยมาต่อว่าด่าทอลุงกลับก็มี
ให้มาดำเนินการก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนี่ฮะเดี๋ยวฟังลุงหน่อยนะครับ
ผมก็บอกว่าดับเครื่องแน่มันเหม็นมลภาวะ

ผมบอกเขา เขาก็ย่างหนีผม

มึงกับไอ้กฎหมายบ้านกฎหมายเมือง
เขาก็บ่ให้มาติดเครื่อง
ซึ่งมันเป็นมลภาวะมันรบกวนคนอื่น
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็คือลุงบอกว่าลุงก็
ลุงก็ต้องทนอย่างนี้อยู่ตลอด
คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างนะคะ
คุณผู้ชมบอกก็เห็นใจลุงเซ้งเขาเหมือนกันนะ
แกก็ไม่ได้ใจดำถึงขั้นที่ว่าห้ามจอดรถหน้าบ้านแก
คือจอดได้แค่ขอให้ดับเครื่องได้ไหมล่ะ
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตมาเพิ่มว่าแล้วทำไมไม่ไปจอดหน้าร้านข้าวต้มแบบหน้าร้านเลยล่ะ

แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าโหแต่ลุงไปด่าเขาแรงไปทำร้ายร่างกายเขามันก็ไม่ถูกนะ
ใช่อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยเขาจอดแล้วล้ำมาฝั่งหน้าบ้านลุงไม่ดับเครื่อง
มาบอกเขาย้ายไปจอดฝั่งตรงข้ามแต่ก็ไม่ดับเครื่องอีก

เพราะเขาบอกเขามีหลานอยู่ในรถก็เลยเปิด สตาร์ทเครื่องรอเอาไว้
แต่ลุงไปต่อยเขาลุงบอกอันนี้ลุงก็ถูก
ตำรวจเรียกไปเปรียบเทียบปรับไปละห้าร้อยบาท

ส่วนเรื่องที่เหลือถามว่าจะเอายังไงกันต่อลุง

ก็บ้านยังต้องอยู่ติดกันแบบนี้ไปอีกนานนะ
ก็ต้องแก้ปัญหา
คือทั้งคู่ก็บอกก็ไม่รู้จะเอายังไงต่อ
มันก็คงต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วมั้ง

แต่ฝั่งเจ๊สาวบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามแก้ปัญหาให้นะ

เครื่องดูดควันก็ซื้อมาติดแล้วแต่มันก็แหม่

ลูกค้าบางคนไม่ดับเครื่องก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ต้องกำชับลูกค้าว่าจอดรถได้แต่ต้องดับเครื่องไหม